ไปฟังความคิดเห็นของกกตแล้วก็หน่วยงานรัฐ

ถึงการลงประชามติที่ผ่านมากันบ้างนะครับ
อย่างที่นครพนมผู้ราชการยืนยันนะครับ

ถึงแม้ว่าผลการออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐมนูลไม่เห็นด้วยทั้งสองประเด็นนะครับ
ส่วนกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้ออกคำชมชาวปัตตานีว่า
ออกไปใช้สิทธิ์ร้อยละหกสิบโดยไม่กังวลเหตุรุนแรงนะครับ
ที่จังหวัดปัตตานีพันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกองอำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ก็ได้กล่าวถึงการออกเสียงประชามติ
ของประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่า
ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละหกสิบ
แม้ก่อนที่วันออกเสียงประชามติจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น
ซึ่งเสียงประชามติส่วนใหญ่ไม่รับร่างรัฐมนูล
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่กังวลพร้อมเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายวางตัวเป็นกลาง
ในการรักษาความร่วมมือเป็นภาคสี่ส่วนหน้านะครับ
ก็ขอชื่นชมต่อพี่น้องประชาชนตลอดจน
เจ้าหน้าที่ที่อำนวยการให้การลงประชามติครั้งนี้เนี่ย

ซึ่งไม่หวั่นเกรงแม้ว่าจะมีสถานการณ์
หรือจะมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ก่อเหตุเพื่อขัดขวางดังกล่าวนะครับ
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายวินัยทิพย์สุวรรณประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
สรุปการออกเสียงประชามติในประเด็นที่ หนึ่ง

ส่วนประเด็นที่ สอง คำถามพ่วงเห็นชอบร้อยละ

ส่วนความเห็นชอบทั้งสองประเด็นสูงเป็นอันดับที่สองของประเทศ

ต้องชื่นชมชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับ

ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างดี ท่านเชื่อไหมครับว่าไม่มี
ที่ทำผิดเกี่ยวกับ

ว่าด้วยการทำประชามติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้แต่คดีเดียวนะครับ นี่สิ่งน่ายินดี ส่วนนายธิติพลทศรสผู้อำนวยการ
คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เปิดเผยว่าผลการออกเสียงประชามติเป็นที่น่าพอใจ
เพราะว่ามีผู้ไปใช้สิทธิ์เกินกว่าจำนวนที่กำหนดไว้
ขณะที่นายทวิสันโลนานุรักษ์อดีตเลขาธิการหอการค้า
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวว่าผลการออกเสียงประชามติครั้งนี้
ทำให้แนวโน้มด้านเศรษฐกิจเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับคืนมา
โดยเฉพาะกลไกตลาดหุ้นในขณะนี้ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และที่จังหวัดนครพนมนะครับนายสมชายวิทย์ดำรง
ว่าราชการจังหวัดก็ได้กล่าวว่าการออกเสียงลงประชามติครั้งนี้
ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดที่มีผลไม่รับร่างรัฐมนุน
รอบ สอง หลังจากมีผลโนโหวตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบแต่ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับ
โดยในพื้นที่คนออกไปใช้สิทธิ์ประมาณร้อยละหก

พร้อมยืนยันนะครับว่าในพื้นที่ไม่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง